ชาวบ้านเขาไปมุงหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่นั่น

นั่นก็คือเจ้าแม่ตะเคียนอายุกว่าร้อยปี
แล้วก็ยังมีเจ้าแม่ตะเคียนที่เป็นต้นเล็กด้วย

คือชาวบ้านเนี่ยพอเขารู้ข่าวเขาก็ไปงมหากันเอารอกโซ่มาดึงต้นตะเคียนที่อยู่ในน้ำเนี่ย
ขึ้นมาเก็บไว้บนบกเพื่อที่จะไปทำพิธีที่วัดบ้านกลาง
ตะเคียนนี้นะคะคุณผู้ชมมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางห้าเมตร
ยาวสิบสี่เมตรแปดสิบเซนติเมตรใหญ่ยิ่งมากเลยนะคะ
คือเรื่องราวของต้นตะเคียนนี่มีที่มา ชาวบ้านที่ตำบลบ่อปลาทองอำเภอปักธงชัยเล่าให้ฟังบอกว่ามีพระธุดงค์เนี่ยมาปัก
ที่ของตัวเองนี่แหละแล้วก็บอกว่าที่นี่นะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ใต้น้ำค่ะ
แล้วตัวเองก็ฝันถึงโต๊ะเจ้าแม่ตะเคียนอยู่ตลอดเวลานะคะ
ท้ายที่สุดแล้วก็รู้ว่ามีต้นตะเคียนอยู่ที่นี่จริง
สุดท้ายก็ช่วยกันนะร่างทรงเขาบอกนะคะว่าแม่ตะเคียนให้เลขด้วย
บอกว่า ห้าเก้าสามและห้าศูนย์ ร่างทรง งั้นบอกไปเลย ร่างทรงบอกเนาะ เราไม่ได้บอกเนาะ เราไม่ได้บอกนะ แล้วบอกไปแล้วบอกรอบเดียวด้วย